ยายดาวข่าวอีหยัง

แล้วบ่เอียดาวข่าวอีหยังโอ้ย
มาแล้วสุผู้สุคน
ตอนนี้มันประมาณสี่โมงแล้ว
หิวไหมคะ หิวกันไหมคะ
หิวอยู่บ่คะถามแน่
นั่น เห็นบ่ไผก็หิวแล้วว่าสี่โมงแลงล่ะ
ว่าสี่โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน

อยากจะพาทุกคนไปทานอะไรที่มันสดสดกันหน่อยนะคะ
ที่แรกเนี่ยสดจริงเลย
สดถึงขั้นจะต้องเดินตามมาค่ะ ไปดูค่ะ
ดูสิล่ะ โอ๊ย
ต้องเดินตามไปกินขนาดนี้เลยเหรอคะ

ไม่ใช่ใช้คำว่าตายแล้วไม่ได้สิคะน้องยังไม่ตายค่ะ
แม้ว่าจะเห็นเดินตามแบบนี้
นี่คือร้านปิ้งย่างบุฟเฟ่อยู่ที่พัทยาค่ะ
สาวคนนี้เขาก็จะไปกินซีฟู้ดอะนะ
ชมค่ะแต่ปูเขาสู้กลับค่ะ
งูเขายังมีชีวิตอยู่เลยนะคะเขาก็เดินกลางก้ามแบบนี้เลย
ค่ะ ต้องเดินตาม แต่อย่าเพิ่งไปดราม่านะคะ
ไปคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะไหว
ไหมคะถ้าจะเห็นของสดขนาดเนี้ยไหวไหมคะไหวไม่ไหว
ไลน์บอกคุณยายหน่อยละกันนะอ้าวร้านต่อไปค่ะ
อืม ที่นี่ก็สดไม่แพ้กัน สดมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดค่ะ
เมื่อลูกค้าถามว่าเนื้อที่ร้านสดไหมคุณดู นี่นะ ดูเอา

สดถึงขั้นพี่น้องวัวเนี่ยเดินเข้ามาในร้านเลย
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านรสข้น
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไทยวากิวอยู่แถวๆรังสิตเขาว่าอย่างนั้น
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเขาขายดีหรือ เปล่า J ที่ร้าน
ไม่ใช่ เขาหลงมา เขาไม่ได้เป็นหุ้นส่วนไม่ได้เป็นผู้ประกอบการ
แล้วก็ไม่ได้เป็นเนื้ออยู่ในถ้วยคุณผู้ชมด้วยนะคะ
เขาหลงมาค่ะมากันสามสี่ตัวนะคะ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยแล้วก็คนในร้านเนี่ยก็ต้องไล่ออกไปแหม
คนกินตกใจเลย เห็นไหมเห็นไหมอยู่แป๊บนึงนะคนกิน ตกใจเลย ถ้าลูกค้าถาม ว่า แล้วที่ ร้านเปิด ไหม ลองดูนี่นะ
หรือว่าเนื้อในถ้วยเนี่ยมันเป็นมันเป็นเนื้อของน้องก็นะไม่ใช่นะคะ
มากินเหมือนกันนะคุณยายมีอุปกรณ์อะโดด โอดเอากระทะมาให้ยายแน่ เออเอามาว่างมองนี่ล่ะเออว่างไว้ว่างไว้ เออแย่โอดให้ให้ยายถามแน่ บอกยายสิสั่งหมูกระทะโอดบอกกินน้ำยายบ่
กินกินกินน้ำยาอยู่บ่ กินบ่เออกินนางอยู่นี่ล่ะ
ข้าจะนางอยู่นี่เออ นางอยู่นี่ล่ะยายสิให้กินน้ำเด้อ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โกดินั่งกินกินหมูกระทะ
ยายพูดไม่จบกินหมูกระทะอยู่กับยายแล้วเดี๋ยวจะสั่งมาให้เขากิน
เดี๋ยวคุณยายลาไปก่อนเด้อขอเวลาอยู่กันสองคนบ้างนะคะ
ไอ้ดาวข่าวอีหยังไปก่อน ยายสิสั่งให้
เอาสุดใหญ่ๆเลยเด้อเอ้ย